การตรวจสอบบ่อนคาซิโนกลางเมืองค่ะย้อนเรื่องไปนิดเดียว
ถ้าคุณผู้ชมได้ดูรายการถามตรงที่คุณภาคภูมิทำหน้าที่แทนคุณจอมขวัญ
ก็จะได้เห็นโครงเรื่องแล้วนะคะก็คือมันมีการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติ
ประมาณรายจ่ายประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
แล้วก็มีการพูดถึงงบประมาณของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็มีผู้ที่ลุกขึ้นมาอภิปรายว่างบประมาณดังกล่าวนี้
จะสามารถแก้ไขปัญหาปราบปรามอาทยากรรมได้จริงหรือเปล่า
เนี่ยค่ะนายุทธพงศ์จรัสเถียรสสมหาสารคามพักเพื่อไทย
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาได้รับแจ้งมาว่าตอนนี้โอ้โห
เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีครับแถวแถวศรีลมเป็นย่านธุรกิจเนี่ยนะ
คนเขาแบบไม่ไปเช่าตึกทำออฟฟงออฟฟิศกันแล้วอะ
เป็นคาซิโนหมดแล้วเขาไปดูมาแล้วเขาก็เห็นว่ามีคาซิโนเปิดอยู่
โอ้โหกลางเมืองเลยสีลมเลยถนนธนิยะเลย มีการพูดในที่ประชุม
แล้วก็มีการแถลงข่าวด้วยนะคะโชว์ภาพถ่ายอะไรให้ดูเต็มไปหมดเลย
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่าอย่าแค่เอารูปถ่ายมาโชว์
ไปแจ้งความสิเดี๋ยวตรวจสอบให้ซึ่งเรื่องนี้ทางผู้บังคับการตำรวจนครบันหก
พลตำรวจรีเมธีรักพันธ์ก็บอกว่าพอมีการเปิดเผยมาแบบนี้
เขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้ชุดสืบสวนลงไปตรวจสอบ
ปรากฏว่ามันเป็นแค่ร้านอาหารร้านคาราโอเกะไม่ได้เปิดเป็นบ่อนการพนัน
ตามที่ถูกกล่าวอ้างนะคะทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่า
งั้นขอลงไปดูด้วยเหมือนกันลงพื้นที่ไปตรวจสอบในซอยธนิยะ
ก็ไปสอบถามแม่ค้าที่อยู่ตรงกันข้ามกับร้านมินิมาตรนะคะ
เขาก็บอกว่าไม่รู้เลยไม่รู้ข่าวนี้เลย
นักข่าวก็ไปถามรอปภของห้างสรรพสินค้าแถวนั้น
รอปภก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นคนพูดคงจะแค่อยากเป็นข่าวมั้ง
ใครจะมากล้าเปิดบ่อนกลางเมืองแบบนี้
ผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในซอยนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราว่า

บ่อนตั้งอยู่ในอาคารพาณิชย์ห้าชั้น
เลี้ยวเข้าไปข้างหลังร้านตรงนี้ก็จะเจอเลย
ตัวตึกเป็นตึกแบบติดฟิล์มดำมืดเลย

แต่ว่ามีคนย้ายของออกไปแล้ว
ล็อกกุญแจแล้วไม่มีคนเฝ้าแล้วด้วย

ก็ขนของเห็นขนของไป
คืนวันนั้นและเช้าวันเสาร์เห็น
ไพ่ถูกวางทิ้งไว้ที่กองขยะเต็มเลย

ครับ ตอนนี้ไม่รู้ตอนนี้มีมียัง เออ อ๋อซอยไหนอะ
ตึกเนี่ยเหรอ ไม่รู้มาอยู่ตอนนี้มาเยอะเลิกยังไม่ได้
มันทำได้ขนาดนั้น พวกเจ้าของ ที่แถวนี้ ตำรวจก็อยู่

พี่ว่าทำได้ไหม พี่ว่าทำได้ไหม?
ที่ตำรวจ มี แต่มีใช่ไหม

เขามาดูอะไรอะ

เนี่ยแล้วแฟนป้าก็รู้จักกับพวกพนักงานอะไรอย่างนี้

ไปด้วยกันไหมก็ว่าอย่างนี้

ชวนไปเที่ยวไปยัง

แกล้งเขาไงเขาบอกไปด้วยกันไหม
ว่าอย่างนี้เราเห็นเรายัง

แต่บางคน ป้ากับบ่อนใครเปิดก่อนกันเนี่ย บ่อนทีหลังค่ะป้าก่อน บ่อนนี้คน
สร้างนั่นเอง

ปีกว่า ได้ปีกว่ามั้ง อ๋อปีกว่าปีกว่า

ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่รู้
ไม่มีเฮียอะไรอย่างนี้เขาไม่เรียกอะไรให้เราได้ยินเลย
ไม่ไม่เขาก็ไม่ค่อยมา
ตอนนี้เรากินแล้วก็สั่งเลย

บอกได้เงินเดือนนิดเดียวรายได้ดี

ทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลมาหลากหลายนะคะ

จะมาเปิดกลางเมืองแบบนี้ได้ยังไง
ก็บอกว่ามีมีอยู่จริงมีมานานแล้วนะคะ

ก็ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีอีกรอบนึง

แล้วก็ได้รับคำยืนยันว่าบ่อนนี้ยังเปิดอยู่
ยังเปิดให้คนเล่นอยู่ให้ข้อมูลไปก็สงสัยเจ้าของบ่อนคงไหวตัวทันแล้วปิดแล้วละมั่ง
เห็นที่มีคนให้ข้อมูลกับนักข่าวว่าอ๋อตึกตรงนี้ที่เป็นฟิล์มดำดำมืดมืดอะ
มันปิดแล้วแต่มันมีกองไพ่มาทิ้งไว้ในกองขยะ
ข้างหน้าตึกเต็มเลยอะไรแบบนี้นะเรื่องของบ่อนเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ต้องนึกถึงคนนี้ต้องไปคุยกับเขาหน่อยคุณชูวิทย
ครับคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะคะก็คุณชูวิทย์บอกว่า
ถ้านายยุทธพงศ์ออกมาให้ข้อมูลแบบนี้แต่ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน
ว่าบ่อนมีอยู่จริงมันก็ยากแหละที่จะเปิดโปรงขบวนการ
เพราะคนที่จะเปิดบ่อนได้ในย่านแบบนี้ก็คงจะไม่ใช่คนธรรมดา
คุณชูวิทย์บอกว่าจากที่ดูภาพตึกมันไม่น่าจะใช่บ่อนใหญ่
คนที่มาเล่นก็ต้องเป็นขาประจำเท่านั้นถ้ามีคนแปลกหน้าเข้าไป
ก็จะยุ่งยากน่าจะเข้าไปยากที่จะแบบเออแอบเข้าไปไปแอบถ่าย
เป็นอะไรอย่างนี้เก็บหลักฐานมาคุณชุวิตบอกว่าโอ้โหมันน่าจะยาก
บ่อนการพนันมันไม่ได้จับง่ายๆที่ส่งคนไปถาม
ชาวโบ้งชาวบ้านอะไรแถบนั้นเนี่ยเขาอาจจะบอกว่ามี
แต่หลักฐานอยู่ไหนมีรูปถ่ายให้ดูไหม
เข้าไปเปิดไปเจอกำลังเล่นอยู่เลยหรือว่าเป็นโต๊ะเฉย
ถ้าเป็นโต๊ะเฉยเขาก็บอกว่านี่ก็โต๊ะวางไว้เฉย
ไม่มีคนเล่นไม่ได้ผิดอะไร เพราะสิ่งพวกนี้มันไม่ใช่ยาเสพติด
มันเป็นสีเทา ดังนั้น ต้องย้อนคำถามมาถามถึงว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ได้เห็นได้เจอจะจะกำลังเล่นวางเงินเล่นไพ่อันเนี้ย โดน
แต่ถ้าเข้าไปเขาบอกว่าอยู่ตึกนี้ แถวนี้ นะไปถามชาวบ้านบอกมี
ก็เคยเล่นกันมาแล้วสองสามปี อย่างนี้มันจับไม่ได้
บ่อนที่คุณพูดเนี่ยอยู่ในพื้นที่สีลมนะฮะพื้นที่สีลมเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่
อาจจะลักลอบ เล่นกัน ไม่ได้ว่า เป็นบ่อนที่แบบ ประจำเลย
จับไปสามวันเจ็ดวันกลับมาเปิดใหม่ นะฮะถ้าสามวันเจ็ดวันกลับมาเปิดใหม่เนี่ย
ผมคิดว่าพวกนี้เนี่ยระดับ อิทธิพลเนี่ยหรือว่ามูลค่าเนี่ยมันก็ต้องตั้งค่อนข้างจะเยอะนะ
แต่ถ้าบ่อนในตึกแถวเล่นกันยี่สิบสามสิบคนนะคือวัดกันที่ตรงจำนวนโต๊ะ
ประเภทที่เล่นและคนที่มาเล่น
แล้วเรื่องราวที่ที่ที่คนเขาบอกกล่าวมาอย่างเงี้ยทั้งทั้งสอสอเขาก็บอกว่ามี
แล้วพวกชาวบ้านพวกแม่ค้าแถวนั้นเขาบอกว่ามี
และอย่างนี้ค่ะคุณชูวิทย์มันจะมันจะสาวไปถึงหรือว่าจะเอาผิดหรือจะบอกให้มาจับหรือบอกให้มาตรวจอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ

เพราะฉะนั้นป่านนี้เนี่ยคุณเข้าไปคุณก็ไม่เจออะไรแล้ว
อาจจะเจอไพ่สักใบหนึ่งตกอยู่
เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่บอกว่าต้องจับณทันที
ที่ผมเรียนให้ทราบคือถ้าคุณไปพูดนะ ก่อนพูดเนี่ยก็แน่นอนแล้ว
คุณพูดพอพูดปุ้งจบปุ๊บเก็บทันที
บะรถสิบล้อมาขนไปเลยด้วยซ้ำ ไม่มีไม่มีหลักฐานที่สำคัญถ้าเกิดเข้าไปแล้ว พร้อมมูฟไปทันทีเลย
มีโต๊ะมีอะไรเป็นหลักฐานก็ไม่มีคนเล่นจะไปจับใครอะ
เขาอาจจะบอกว่าเขาวางไว้เฉยนะนึกอยากจะดูระลึกถึง
ก็เลยทำไว้ไม่มีคนเล่นหรอก
เพราะฉะนั้นตามหลักกฎหมายการเข้าไปจับกลุ่มบ่อนการพนัน
ต้องจับในขณะที่มีคนเล่น
คุณชูวิทย์ก็เลยจะบอกว่ามันไม่ง่ายไง
กับการที่จะเออแอบเข้าไปหรือว่าบุกเข้าไปจับ
ขณะที่มีหลักฐานชัดว่ามันเป็นบ่อนการพนันจริงอะไรแบบนี้
ส่วนข้อมูลที่บอกว่าบ่อนนี้เนี่ยนะคะเจ้าของคือเฮียต่อเต่าเนี่ย
ก็มีคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวมาเหมือนกันบอกว่าเปิดมาสามปีกว่าแล้ว
เจ้าของก็คือเฮียต่อเต่านี่แหละเปิดสองที่ที่ศรีลมกับที่พระรามสามนะคะ
ก็พอมีคนออกมาเปิดโปรงแบบนี้เฮียต่อเต่าก็น่าจะปิด
แล้วก็ย้ายไปที่อื่นแล้วแต่ผู้บังคับการตำรวจนครบานหกบอกว่า
เฮียต่อเต่าไม่มีตรวจสอบแล้วก็ไม่มีถามคนแถวนั้นก็ไม่มีใครรู้จักว่าเฮียต่อเต่าเป็นใคร
ก็ตำรวจเขาก็ยืนยันว่าเขาตรวจสแกนเรียบร้อยนะฮะไม่มี
ส่วนคุณยุทธพงศ์เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะรอฟังคำตอบจากนายกภายในสัปดาห์นี้
เพราะนายกบอกในสภาว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้
ก็เลยจะรอฟังว่าตกลงแล้วนายกจะบอกว่ามีหรือไม่มีอะไรยังไง

ไม่ใช่ให้ดูแค่ภาพเฉยก็ต้องมีหลักฐานที่จะไปจับ